อ่าใช่ส่วนเรื่องของดาราที่ตอนนี้ติดโควิด

ใช่ฮะเมื่อวานเป็นข่าวดังเลย

อะ เราไปดูเรื่องของคุณแพนเค้กใช่ไหม

ไปดูเรื่องของคุณแพนเค้กนะครับที่เขาติดโควิดโพสต์ไอจีนะฮะ
บอกว่าที่บ้านมีคนติดแล้วตอนนี้เธอก็ติดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแล้วด้วย
ดาราสาวแพนเค้กนะครับโพสต์ชี้แจงบอกว่า
มีสมาชิกในครอบครัวตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แนเค้กจึงไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผลออกมาช่วงเย็นวันอาทิตย์

ขณะนี้เข้ารักษาตามขั้นตอนและอยู่ในการดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้ว
แล้วเธอก็แจกแจงไทม์ไลน์นะฮะย้อนหลังไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านนะฮะมีวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย
ตักบาทที่วัดเพราะว่าคุณพ่อบวชอยู่นะครับ
จากนั้นก็ไปร่วมทำเวิร์คชอปที่บ้านหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
ไปหลายวันเลยดิ แล้วที่อยู่ไม่ใช่แค่ไปที่นู่นแล้วกลับมานะ แกอีเวนต์เยอะนะพี่แพนเค้ก อ่า
คือคงเตรียมละครกัน ไปไปไปเวิร์กช็อปกันแบบนี้ และตัวเด็ดๆอยู่ที่นั่นทั้งนั้นนะฮะใช่ฮะ เออเออ
แล้วก็ไปตรวจพบว่าติดเชื้อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
คุณแพนเค้กย้ำเลยบอกว่าไม่ว่าจะไปไหนก็ตามนะแพนใส่แมสตลอดเวลาค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพนเค้กนะครับ
คุณแพนเค้กบอกว่าไม่มีอาการอะไรเลยคุณสุประโชคคุณโรสลิน นะฮะคุณผู้ชม ค่ะ
นะฮะอันนี้จัดว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวอะนะณขณะนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
ตั้งแต่ก่อนไปตรวจกระทั่งพบเชื้อ
ไม่ติดเชื้อสำหรับผู้ที่อยู่ในข่ายที่ได้เจอกับคุณแพนเค้ก
โดยเฉพาะในการเวิร์คชอปที่บ้านหม่อมน้อยมีใครบ้างที่ผมบอกว่าตัวเด็ด
ทั้งนั้นเลยอะดังนี่นะครับ คุณแต้ว ใช่ โอ้โห อีกแล้วเหรอ นี่ถ้าเกิดว่าปีหนึ่งมี
สามร้อยหกสิบห้าวันแต้วกักตัวไปแล้วสามร้อยวันค่ะ อ่าได้เขาเปรียบเทียบ
ทุ กรอบ จริงฮะ กันคนดังงานเยอะอะ ใคร ก็เขาอยากเอาไปร่วมงานอะนะ ฮะอะงานนี้ก็มีคุณแต้วด้วย พระเอกบอยปกรณ์นะฮะมาริโอเมาเลอร์แล้วก็คุณแอปทักษ ใช่ เออ ค่ะ อื้อ ฮือ
เจอกับแพนเค้กเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนด้วย
ทำให้ตอนนี้อย่างที่น้องปุ้ยบอกไปครับคุณแต้วนัทพร
เจ้าแม่นาคีเธอเป็นเจ้าแม่สวอปเทสด้วย

โอ้โหจมูกจมูกเธอน่าจะมีภูมิต้านทานแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าดวงแข็งมากนะ
อ่าใช่โอ้โหแข็งจริงสิ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าที่เธอตรวจแล้วน้องปุ้ย

ดีใจกับเธอด้วย นะฮะ ใช่ฮะ

เพราะว่าใส่หน้ากากตลอดเวลาที่เจอกันนะฮะ
แต่ก็ต้องกักตัวอีกครั้งเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม

กักตัวอยู่ที่บ้านรอให้ครบเจ็ดวันก่อนนะฮะ

คือคนจะตรวจโควิดนะคุณผู้ชมนะ

ต้องอย่างน้อยห้าวันขึ้นไป
แต่คุณแอปบอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ็ดเลยจะ

แต่ทั้งหมดก็ต้องกักตัวตามมาตรการ
ขณะที่เฟซบุ๊กนะฮะของพี่เล็กวาสนานาน่วม
ผู้สื่อข่าวคนดังสายทหารบอกว่า
แพนเค้กมีตำแหน่งนี้ด้วย
เป็นโคศกพิเศษทหารเรือ

ชาติชายศรีวรคารท่านผู้บัญชาการ

แล้วก็นายกสมาคมภรรยาทหารเรือ

ได้ตรวจสวอปแล้วเบื้องต้นไม่พบเชื้อ
ขณะที่ทหารเรือที่มีการสัมผัสใกล้ชิดนะ
ไปตรวจโควิดแล้วกักตัวเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
การบันเทิงที่ติดโควิดล่าสุดฮะ

ทั้งคนที่เป็นเจ้าภาพมีทั้งลูกน้องเจ้าภาพ